เมษายนนะครับอย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่านอกจากเป็นวันสงกรานต์แล้วยังเป็นวันผู้สูงอายุอีกด้วย
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปดูศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุต้นแบบของจังหวัดนครพนม
มีความน่าสนใจอย่างมาก ติดตามกับคุณสุปิดามหายศครับ
ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุต้นแบบ ถูกสร้างขึ้นภายในสมาคมผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม
คือทางด้านสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ และสภาพแวดล้อม
ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ตามนโยบายประชารัฐแห่งแรกของประเทศไทย
ตรงนี้เนี่ยกิจกรรมเนี่ยจะครบสี่มิติเลย
มิติก็จะประกอบด้วยด้านเศรษฐกิจสังคมสุขภาพสภาพแวดล้อม
เป็นยุทธศาสตร์เรื่องยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีของผู้สูงอายุที่จะต้องให้ผู้สูงอายุออกจากบ้าน
ถ้าผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านก็จะป่วยนะครับจะเหงา
ดังนั้นผู้สูงอายุต้องออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน
นะครับณศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตของเราเนี่ยมีทั้งหมดทั่วประเทศอยู่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง
แต่ที่นี่เป็นประชารัฐอันดับหนึ่งเป็นแห่งแรก
ภายในศูนย์แห่งนี้จัดพื้นที่ใช้ประโยชน์สำหรับกิจกรรมต่างๆอย่างครบวงจร
อาทิ ห้องออกกำลังกาย ห้องสมุด ห้องอินเทอร์เน็ต และห้องสันทนาการ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ครับถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมของศูนย์พัฒนาผู้สูงอายุที่จังหวัดนครพนม
ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุในพื้นที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในยามว่างร่วมกันที่ศูนย์แห่งนี้ครับ
ผู้สูงอายุที่มีโอกาสได้เข้ามาใช้บริการศูนย์แห่งนี้ก็กล่าวว่าที่นี่เป็นสังคมแห่งใหม่ของชีวิตหลังวัยเกษียณ
เป็นสถานที่ที่ทำให้ได้รู้จักเพื่อนใหม่ผ่านกิจกรรมที่ทำร่วมกัน ซึ่งทำให้ได้พัฒนาทั้งสุขภาพทางกายและสุขภาพทางใจไปพร้อมๆกัน
ผู้สูงอายุก็ไปหาออกกำลังกายตามที่ต่างๆวิ่งบ้างเดินบ้างตามที่นะแต่พอมีศูนย์แห่งนี้ขึ้นมา ผู้สูงอายุก็เริ่มมาออกกำลังกายตามเสียงเพลง
แต่ละคนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ทีนี้ถ้าได้มาร่วมกิจกรรมก็ทำให้เราสนิท รู้จักกันเพิ่มขึ้นไปไหนก็ทักทายกันได้
ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม นับเป็นต้นแบบในการเตรียมความพร้อม
เพื่อเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ ซึ่งบริหารจัดการและมีศูนย์ร่วมโดยผู้สูงอายุและเพื่อผู้สูงอายุในท้องถิ่นอย่างแท้จริง